เจ้ากอล์ฟอดิศักดรายสอนศูนย์หน้าทีมชาติไทยของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ก็ออกมาบอกว่าตั้งเป้าที่จะพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้

จากว่าครั้งก่อนเจ้าตัวไม่มีส่วนร่วมเพราะมีอาการบาดเจ็บครับ
เมื่อปีที่แล้วเนื่องจากบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

ทำให้ปีนี้ดาวยิงจากเมืองทองยูเนเต็ดมีความกระหายที่จะลงเล่นนะครับ
โดยเจ้ากอล์ฟหวังพาทีมชาติไทยกลับมาคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ เก้า ปี
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีครับ
ตั้งเป้าหมายว่ายังไงก็ต้องแชมป์
เพราะว่าครั้งที่แล้วไม่ได้เล่นนั่งดูเพื่อนเล่นก็เสียดาย
ผมว่าทุกคนก็ตั้งใจที่อยากเห็นทีมชาติไทยได้ถ้วยนี้อยู่แล้ว
เพราะมันเป็นถ้วยที่เหมือนกับเป็นถ้วยทรงคุณค่าของนักฟุตบอลทีมชาติ
ถ้วยใบหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ผมก็เต็มที่แน่นอนครับแล้วก็อยากฝากแฟนเข้ามาให้กำลังใจพวกเราด้วย
ฝากแฟนๆนะครับที่ไม่ได้ไปชมที่สนามนะครับก็ติดตามได้ทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับก็
ภาพชัดแล้วก็มีรีเพย์ให้ดูทุกมุมทุกช็อตนะครับได้ดูประตูสวยแน่นอนครับผม
ทีมชาติไทยพบซีเรียและสหรัฐอาหรับอิมิเรตเจอกับจอแดน
ผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์กันในวันที่ ห้า มิถุนายน
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายท่อสดทั้ง สี่ นัด
พร้อมเชิญชวนแฟนบอลร่วมเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์
ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊ก
Twitter หรือ Instagram ส่วนตัวตั้งแต่วันนี้นะครับ